คุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าใครที่เลี้ยงน้องหมาหรือว่าสุนัขจะรู้ดีว่าเวลามันได้ออกจากบ้านเนี่ยมันจะร่าเริงแบบ
ผิด ปกติ เออกระ ดีกระ ดาวิ่งไม่สนใจเจ้าของนะ กระดีกระด้าเลยนะ ค่ะค่ะ อ่าอ่า ใช่ใช่ ค่ะ
หมาตัวนี้เหมือนกันจริงแล้วมันก็ต้องถูกล่ามไว้ในบ้านแต่เพราะเอิ้นวันนั้นเนี่ยเจ้าของเผลอ
มันหลุดไปแต่มันมีโซ่ล่ามอยู่นะแล้วโซ่มันไปเกี่ยวกับราวตากผ้าหน้าบ้าน
มันก็ไปทั้งหมาไปทั้งลาวตากผ้าแล้วไปดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ
คันที่หนึ่งคันที่สองผ่านไปคันที่สามมีอะไรกั้นแต่กั้นไม่ได้ กั้นไม่ได้
ยังไปต่อ ยังไปต่อพร้อมกับราวตากผ้า น้องหมาอะไรจะร่าเริงขนาดนั้นนะฮะ หยุดรออยู่แป๊บหนึ่งกระดิกหาง
คือคนที่มาโพสต์เนี่ยเขาเป็นหลานเขาบอกว่าหมาเนี่ยเป็นของคุณป้า ค่ะ
เขาเลี้ยงเอาไว้จริงมันหลุดออกมาจากบ้านคือป้าเขาเผลอ
แล้วไอ้โซ่ที่ล่ามมันเนี่ยนะมันไปเกี่ยวกับราวตากผ้าอยู่หน้าบ้าน
บ้านอยู่ลำลูกกาปฐุมธานีด้วยความที่อะไรก็หยุดไม่อยู่นะฮะ
ร่าเริงวิ่งทั่วซอยครับนะฮะสุดท้ายเนี่ยไปทั้งราวตากผ้า
ไปทั้งหมาไปขูดรถเพื่อนบ้านสามคันเสียหายกันไปนะ
เรื่องของค่าเสียหายใครจะเลี้ยงสุนัขก็ดูให้ดีนะฮะ
มันก็น่ารักดีแต่ว่าเจ้าของหมาก็ยิ้มไม่ออกเพราะว่า

ค่ะ ได้เรื่องเกิดเหตุ ครับ